คุณผู้ชมฮะมาดูนี่ฮะวงแตก
ช่วงนี้เราจะเห็นวงแตกจากอะไรรู้ไหมคุณ
การพนัน บ่อนการพนันหรือว่าคนที่ไปนั่งสุมกันเล่นไฮโลเล่นไพ่นะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มอันนี้วงแตก
แต่นี่วงแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่ากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ในบ้าน

เดี๋ยวมันจะเลื้อยอยู่งั้นนะฮะ
โอ้นี่ครับที่ว่าวงข้าวแตกกระเจิงเพราะเจ้างูจงอางหรือว่าบ่องหลา
ความยาวมันห้าเมตรนะคุณ
หนีหนาวเข้าไปอยู่ในบ้านของนางทิติพร
เดชประมวลผลอายุ สี่สิบเก้า ปี
เลขที่บ้านห้าสิบหมู่สี่ตำบลทุ่งคาโงก
อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ
โดยคุณพี่ทิติพรบอกว่าช่วงนั้นกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
กับคนในครอบครัว สี่ห้า คนล้อมวงกันอยู่
ทีนี้ฮะมีแรงงานต่างด้าววิ่งมาบอกบอกว่า
เห็นงูจงอางมันเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วพี่

พี่งูเลื้อยเข้ามานะฮะทำให้คนในบ้านที่กำลังกินข้าวกันอยู่โต๊ะ
ใจครับบางคนเห็นตัวงูแล้วบางคนไม่เห็นตัวงู
แต่วิ่งหนีไว้ก่อนกระเจิงสิฮะวงแตกสิครับ
จากนั้นก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อย

สามารถที่จะส่องไฟแล้วก็จับเจ้าจงอางตัวนี้

นี่เอามาวัดให้ดูแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานบอกว่างูจงอางมันน่าจะหนีอากาศหนาวเย็น
จากสวนยางพาราหรือว่าสวนปาล์มน้ำมัน
เข้ามาซุกซ่อนตัวในบ้านนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปปล่อยที่บริเวณเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
ในพื้นที่พังงาแล้วครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ

ก็ไปขอรูปดูหน่อยนะฮะนี่พี่เจ้าของบ้านเขาก็ตกออกตกใจอยู่
แต่ก็ขอไปรูปนี่เด็กน้อยยังต้องมารูปเลย ดิฉันว่าที่เขารูปเนี่ย
เขาไม่ได้ให้รูปแล้วนิ่งหรอก เขารูปแล้วเขาต้องการเลข ดูสิ
ต้องการอะไรหรือเปล่า เออก็มีส่วนนะนะฮะ
เลขไหมล่ะสองสองอะ ที่เสื้อเด็กไง ไหน
เด็กเขาใส่เสื้อเสื้อกีฬามา ผมตาไวนะเห็นไหม แหมคุณสืบสกุล
ก็บอกแล้วเพื่อนบ้านก็มาดูเลขที่บ้าน
แล้วก็มาดูเสื้อเด็กเมื่อกี้เลขที่บ้านเนี่ยห้าศูนย์นะ
แล้วก็เสื้อเด็กสองสองนะฮะแหมเพิ่งจะออกสลากไปเมื่อวานนี้
บอกเลขอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็ต้องติดตามไทยรัฐทีวีทุกวันนะคะ
สะสมไปเรื่อยวันละเล็กวันละน้อยนะครับ